วันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะหน่อยนะคะ
เพราะว่าเราจะให้พื้นที่ข่าวไปที่ประเด็นดราม่าศึกชิงลูก
ที่ตอนนี้ในโลกโซเทียลพูดถึงเยอะมากเลยนะคะ
ซึ่งเรามีแขกรับเชิญมาคุยในรายการ
เพื่อไขข้อกระจ่างให้มันเกิดความจริงกันสักที
ว่าจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
เล่าให้ฟังคร่าวแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมีการโพสต์ในโลกโซเทียลเพจแหม่มโพดำ
เขามีการโพสต์เรื่องนี้นะคะเป็นอดีตสองสามีภรรยา
แต่คู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ
แต่เขามีงานแต่งงานกันเขาก็คบหากัน
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกสาว
สุดท้ายเขาเลิกลากันไป
พ่อและแม่ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวตัวคุณแม่เขาดูแลลูกเอง
แต่ก็ยอมยอมให้พ่อมาเจอลูกได้บ้าง
ก็ตกลงกันไปว่าแบ่งนะคุณพ่อมาเจอลูกได้บ้างเป็นบางวัน
แต่ไปมามีอยู่วันหนึ่งนะคะ
ตัวพ่อเนี่ยให้ตำรวจไปที่โรงเรียนลูก
แล้วก็เอาตัวลูกออกไปเลยจากโรงเรียนค่ะ
แม่ก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
อยากที่จะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
เพราะว่าตัวเองดูแลลูกมาโดยตลอด

แล้วก็ลูกเนี่ยก็ต้องเป็นสิทธิ์ของแม่ในการดูแลนะคะ
มาเอาลูกออกไปจากโรงเรียนไม่ขอแม่ด้วยเนี่ยค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพที่ตำรวจไปถึงหน้าโรงเรียน

ทีนี้คุณแม่เขาอธิบายใน เฟซบุ๊ก แบบนี้ค่ะ

คือตัวพ่อเนี่ยมาขออยากจะพาลูกไปกินข้าว
เป็นลักษณะที่ว่าบีบน้ำตาขอพาลูกไปกินข้าว
แม่ก็ใจอ่อนยอมยอมให้ลูกไปเจอพ่อบ้าง
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมคะ ตัวพ่อเนี่ยไม่ยอมคืนลูกให้
บอกแม่ว่าไม่ต้องมารับลูกแล้วแล้วก็ส่งเป็นเอกสารของทางศาลนะคะ
เนื้อหาใจความของเอกสารนี้เนี่ยระบุในลักษณะที่ว่า
ตัวแม่บริการผ่านออนไลน์ชอบเที่ยวกลางคืน
ไม่น่าจะมีความสามารถในการเลี้ยงลูกสาวได้
เนี่ยค่ะคุณแม่บอกอ้าวเห็นแบบนี้แล้ว ทำไมอะทำไมทำกันแบบนี้นะคะ

ซึ่งทางคุณแม่และทนายความไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะคะ
ยื่นคำร้องต่อสารเพื่อให้สารออกคำสั่ง
เรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กเป็นกรณีฉุกเฉิน
เพื่ออยากจะขอคืนลูกสาวคนโตอยากจะได้ลูกสาวคนโตคืนมา
ตอนไปยื่นเอกสารเนี่ยคุณแม่ร้องไห้เป็นลมล้มพับเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
สารรับคำร้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าในโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะจริง
เพราะว่าตัวผู้ชายเนี่ยเป็นไฮโซตระกูลดังค่ะ
มาจนถึงวันนี้เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้นะ
แล้วก็ลองดูข้อมูลในโลกโซเทียลน่าจะพอรู้แล้วล่ะ
ว่าฝ่ายชายคือใครเพราะว่าพี่สาวของฝ่ายชาย
ออกมาโพสต์โซเชียลเหมือนกันพี่สาวของฝ่ายชายคือไฮโซตัม
บอกแค่นี้แล้วกันนะคะเนี่ยค่ะนี่คือคุณแม่นะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะทีนี้เนี่ยเรื่องนี้คือต้องฟังสองมุม
ตัวคุณพ่อว่ายังไงแล้วคุณแม่จริงแล้วความสัมพันธ์เป็นยังไง
แล้วตกลงกันยังไงกับคุณพ่อไปไปมาทำไมคุณพ่อเอาลูกไปแบบนี้นะคะ
คุยกันวันนี้ค่ะคุณแม่อยู่ในรายการกับเราพร้อมทนายความนะคะคุณแม่
มัลลิกาเรียนรู้หรือคุณปอนะคะและทนายความคุณธีรธรมรกตจินดาค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ข่าวนี้ในโลกโซเชียลพูดถึงเยอะมากนะคุณแม่
คุณแม่กับคุณพ่อก่อนนะว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
ตั้งแต่เริ่มต้นจนเลิกรากันจนแบ่งกันในการดูแลลูกเนี่ยค่ะ
ก็ความสัมพันธ์ก็คืออยู่กินกันมา

แล้วก็แต่ว่ามีงานแต่งงานแล้วเราก็อยู่กินกันมา

บุคคลที่สามโผล่มาบ้างปะปาย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บังเอิญไปเจอด้วยมันเป็นเหมือนโลกกลมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
เพื่อนเราไปเห็นรูปในอินสตาแกรมของผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
ทำไมหน้าคุ้นล่ะก็ส่งรูปมาให้ดูอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้
มีหลายครั้งที่เห็นในแชทในอะไรที่มีการติดต่อกับผู้หญิง
ในทางที่เราอ่านแล้วก็เข้าใจค่ะ
แต่ก็พยายามประคับประคองครอบครัวมา
จนวันหนึ่งเนี่ยเราก็คลอดลูกแล้วลูกครบหนึ่งขวบแล้วอะไรแล้ว
แล้วก็เริ่มรู้ว่าโอเคเขามีคน
คนนี้ คนนี้แบบจริงจังที่ที่ ผู้หญิงคนนี้เขาก็พยายามเหมือนจะเปิดตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ด้วยเขาเคยเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็เคยมาเล่นกับลูกเรา อะไรอย่างนี้ด้วยอืม
แล้ว หลังจากนั้นนะคะเขาก็ขอบอกว่าเอองั้นขอขอเวลาละกันขอเวลาไปเคลียร์
เพราะว่าเราตอนแรกเราก็ไม่ยอมเออถ้าเป็นอย่างนี้ก็เราก็แยกกันไหม
เขาก็บอกขอเวลาไปเคลียร์แล้วกันแล้วก็ให้เวลาไปเคลียร์
พอไปเคลียร์ปุ๊บเขาบอกอ๋อเคลียร์ได้แล้วโอเค
เราก็เชื่อใจเราก็กลับมาสักพักเราก็
เขาก็มาขอคืนดีอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีท้องลูกคนที่สอง
พอท้องลูกคนที่สองปุ๊บเราก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมา

เขาคลอดลูกมาไล่เลี่ยกับที่เราเราเพิ่งท้องค่ะ

แล้วตอนนั้นคุณปอกับตัวผู้ชายอยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกันค่ะ อยู่บ้านเดียวกันค่ะ

แล้วก็โอเคเราก็ยังให้อภัยอีกยังไงเราก็ท้องแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบเด็กอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเขาจะพยายามประคับประคองครอบครัวเราอะไรอย่างนี้
เขาเขาพลาดไปเขาอะไรไปแล้วก็โอเคก็เชื่อ
แล้วเราก็ให้โอกาสเขาแล้วเราก็กลับมาเป็นครอบครัว
หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นเราก็ท้องพอคลอดวันที่คลอดเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงฝั่งนั้นเนี่ยก็โพสต์วันที่ยังนอนอยู่บนเตียงเนี่ย
เตียงผ่าคลอดเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นก็โพสต์รูปครอบครัวสามคน
พ่อแม่ลูกเขาขี่คอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เอาไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้กลับไปเป็นครอบครัวกับเขาเนี่ย
คุณรับผิดชอบเด็กอะไรอย่างนี้แค่นั้นไงอะไรอย่างนี้
เขาก็ขอโทษขอโอกาสอีก

หลังจากขอโทษขอโอกาสอีกเราก็เลี้ยงลูกของเราคนเล็ก
แล้วคนโตก็เลี้ยงมาก็ยังอยู่เป็นครอบครัวที่อยู่บ้านเดียวกัน

ประมาณสี่ปีกับห้าปีค่ะ แล้วหลังจากนั้น เราก็อืม
เมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไปต่างประเทศไปแข่ง
ทำเค้กระหว่างนั้นเนี่ยเราก็
ทางทางญาติเขาก็มีการโพสต์รูป ลูกเราเนี่ย
ที่อยู่ที่ไทยเนี่ยค่ะเล่นกับลูกของผู้หญิงคนนั้นในบ้านในบ้านใหญ่บ้านพ่อแม่เขาซึ่งก็นั่นก็แสดงว่าเขาพาเด็กคนนี้เข้าบ้าน
เปิดตัวออกหน้าออกตาโพสต์ลงสื่อโซเชียล เราก็ เราก็เลยตัดสินใจว่า เราตัดสินใจยังไง
กลับไปมันต้องมันต้องมีมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แล้วเราก็ได้มารู้ว่าอ๋ อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็กำลังตั้งคันลูกชายให้เขาอีกคนนึง
มันก็คือจุดที่เราคิดว่าครอบครัวมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ก็เลยเลิกกัน อืม ก็เลยขอแยกกันอยู่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้จดทะเบียนอยู่แล้วก็การที่แยกกันมันก็ ก็เป็นอะไรอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
แล้วแต่ก็เราก็ยินดีเราก็บอกเขาแล้วว่าเราเลิกเป็นพ่อแม่ไม่ได้เราเลิกกัน
แต่ว่าเราก็แค่เหมือนบอกลูกว่าเราแยกกันอยู่คนละ บ้าน ค่ะ
เดี๋ยวน้องตินมานอนกับแม่วันนี้ เอ่อไปนอนกับป๊าป๊าวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เราตกลงกันเป็นเอกสารลายลักษณอักษรเลยไหมคะคุณแม่
ตอนแรกที่คุยกันเนี่ยค่ะโดยที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคุยกันเนี่ยไม่ได้ตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร
ก็แบ่งวันกันเราก็ยินดีที่จะให้เขาเจอลูก ช่วยส่งเสียเลี้ยงดูแล้วแต่เขาอืม
โดยที่ คุยกันเป็นไม่ได้เป็นลายลักษร
เขาก็ขอให้เราเนี่ยไปทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ฉบับหนึ่ง
ซึ่งเราก็มารู้กับทางทนายทีหลังว่าสัญญาฉบับนี้มันทำที่ไหนก็ได้
มันไม่ได้มีข้อผูกพันทางกฎหมายอะไร
เนื้อหาของสัญญาที่เราเขียนไว้ที่เราเซ็นไว้เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ก็มันจะมีประมาณ ห้า ข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง เขาจะโอนคอนโดให้เป็นชื่อบุตร อื
เขาจะจ่ายค่าอุปการณ์เลี้ยงดูบุตรทั้งสองคน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
เขาจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่บำรุงราษฎร์ให้บุตรทั้งสองคน
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยสองคนไปหาเขาไปอยู่กับเขาวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เช้า

งั้นต้องถามคุณทนายนิดนึงนะคุณแม่นะ
คุณทนายคะเอาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันครับ ครับ
แต่มีลูกด้วยกันจัดงานแต่งงาน มีงานนะครับ ครับ ครับครับ

ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับกรณีถ้าเกิดไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับนะครับ
แล้วลูกที่เกิดมาเนี่ยนะครับเป็นลูกที่เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของคุณแม่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ค่ะ
คุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูกำหนดที่อยู่ให้นะครับ
แล้วเอกสารที่ทำขึ้นมาภายหลังที่เป็นสัญญาเป็นลักษณะของการแบ่งกันดูแลลูกเนี่ยค่ะครับครับ ครับ ครับ

เอกสารดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นข้อตกลงบันทึกนะครับในการที่จะให้ผลประโยชน์นะฮะ
แก่บุตรนะครับนะครับถามว่าบังคับได้ไหมนะครับ
ก็ต้องไปดูข้อสัญญาดังกล่าวนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อ มีทั้งหมด ห้า ข้อที่สำคัญนะฮะ
สัญญาดังกล่าวเนี่ยนะครับบางข้อก็บังคับได้บางข้อก็บังคับไม่ได้นะครับ อืม
ถ้าเกิดเราจะประสงค์ที่จะให้ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยฮะตกแก่บุตรเนี่ย สามารถทำได้ครับ ค่ะ
แต่จะกำหนดที่อยู่เนี่ยนะฮะนะครับ ให้แก่ให้ให้ให้ไปให้ไปอยู่กับคุณพ่อให้ไปอยู่กับใครเนี่ย
สัญญาดังกล่าวนะครับขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่สามารถบังคับได้นะครับ
สัญญาดังกล่าวนะครับ คุณแม่เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้มีกำหนดที่เป็นผู้กำหนดนะครับ ในการปกครองบุตร
คุณแม่ค่ะตัวคุณพ่อจดทะเบียนรับรองบุตรไหมคะ

คุณพ่อเนี่ยนะครับทางกฎหมายก็ถือว่ายังไม่ใช่การจดทะเบียนมีการรับรอง บุตรนะครับ นะครับ อืมอืม
จะกรณีที่จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับจะต้องจดทะเบียนนะครับและหรือให้ศาลมีคำสั่ง ว่านะครับเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ครับ ค่ะ
คุณแม่คะแต่ว่าที่ตัวคุณแม่เนี่ยได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะว่าระหว่างทางระยะทางตอนนี้ทางครอบครัวของฝ่ายชายเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความที่พาดพิงตัวคุณแม่แล้วก็ทำให้คุณแม่เสียหายเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็หลังจากที่ เราไปเซ็นตกลงไอ้สัญญา ฉบับนี้เนี่ยค่ะพอ ตอนที่คุยกันอยู่ในห้องเนี่ยเราก็ยืนยัน ในห้องไกล่เกลี่ยค่ะโดยหนังสือสัญญาตัวนี้เขาขอให้เราไปทำทำที่ศาลพระโขนงโดย ใช้สถานที่ศาลพระโขนงเนี่ยแล้วก็มี พยานเซ็นโดอืมอืม ยพยานเนี่ย ก็บอกเราเข้าใจว่าเป็นผู้พิพากษาเป็นพยานลงชื่อเป็น พยานอืม
ซึ่ง เรา ข้อบังคับทางกฎหมายต่างๆเนี่ยค่ะก็มาเพิ่งรู้ว่าเอ๊ะเหมือนเรา เราไม่รู้อะไรเลยเราถึงไป เซ็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันถึงเอามาใช้บังคับไปทั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อืมค่ะ
ซึ่งตอนแรกที่เราเซ็นเนี่ยเราเห็นแค่ทั้งสัญญาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ที่ที่ดีต่อลูกอะค่ะ มันเราไม่ได้ขออะไรให้ตัวเราเลยทุกอย่างมันคือเพื่อลูกทั้งหมด แล้วเราก็แบ่งลูกให้เขามันเราคิดว่ามันมันโอเคค่ะ เราถึงเซ็น อืม อืมค่ะ
แล้ว ก็ หลังจากที่เซ็นมาแล้วปุ๊บคุยภายในห้องเนี่ยค่ะประมาณสี่ชั่วโมงที่ไข่ไก่เกลี่ยกัน ก็เขาก็ คุยกันตกลงด้วยดีเราคิดว่ามันจะจบด้วยดีมันเหมือนทุก อย่างจะดีมันไม่ดีตรงที่พอออกมาแล้วแค่วันแค่ไม่กี่วันนะคะก็มีการโพสต์ว่า เราเนี่ยไปไอืมปไม่รอดหอบลูกหอบเต้ากลับมาขอคอนมาขอคอนโด ขอ เงิน ไม่คิดจะทำงานทำการอืม
มาเกาะเขาจะมาใช้เงินพ่อแม่คนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ ตลอดตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนที่ ผ่านมา ค่ะ มีหลาย ๆ ข้อความนะ เช่น ขู่ว่าจะไม่ให้พ่อลูกเจอกัน สอนลูกไม่ให้ลูกกับลูกอีกคนนึงลูกใหม่ ได้รู้จักกัน เป็นข้อความที่เขาพาดพิงมานะคะ ที่อ่านในโลกโซเชียลนะ แล้วก็มีกรณีว่าเงินที่เขาเลี้ยงดูลูกเนี่ยให้เงิน

ตัดความรักตรงนี้ ที่ลูกควรจะได้รับ เพราะ ฉะนั้นปอเต็มใจที่จะให้ลูกมีความมีสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกกัน ค่ะไม่เคยคิดจะกีดกันอยู่แล้วแต่ที่เขาอาจจะอ้างตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนวันที่เขาจะมารับลูกเนี่ยปอส่งข้อความนี้ ไป ให้เขาวค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม่า พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมารับลูกแล้วถ้าคุณเนี่ยเอ่อเรียกว่าอะไรคะควบคุมพฤติกรรมของญาติไม่ได้ยังมี การโพสต์ด่าให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ
เราขอให้ต่างคนต่างอยู่ได้ไหม เราขอส่งเสียเลี้ยงดูลูกเองแล้วให้มันต่างคนต่างอยู่ อืม คุณแม่เลยคิดว่าจากข้อความนี้แหละมันเลยกลายเป็นปัญหา อืมอืม แล้วเขาบอกว่าเงินที่ส่งให้คุณแม่เอาไปดูแลลูกเนี่ย คุณแม่เอาไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกไม่ยอม ใช่ค่ะคิดว่าเขาเอา ตรงนี้แหละค่ะมาบอกว่าเรากีดกันลูก

อยู่แล้ว แล้วพอมีลูกคนที่สองปอก็ให้นมลูกเองถึงหนึ่งขวบ ค่ะ ซึ่งปอไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าคือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่วันหนึ่งโอเคเราลูกเราหย่านมแล้ว ถ้าเราห่วงสวยจริงเราคงไม่ให้ลูกกินนมตั้งแต่แรก อืม ค่ะ อืมฝั่งนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ตัวคุณแม่ ขอเนี่ยใช้คำแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ให้มีอา
ชีพบริการผ่านออนไลน์ แล้วก็ชอบเที่ยวกลางคืน ไม่น่าจะดูแลลูกได้ซึ่งลูกเป็นผู้หญิงสองคน อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ ในทางนี้เขาอาจจะหมายถึง call center หรือเปล่าคะ อืม ท่านคุณทนายคะสงสัย เหมือนกันนะอาชีพบริการผ่านออนไลน์ มันคือยังไงคะ ครับครับ เขาน่าจะหมายถึงการค้าบริการใช้ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเขาเอาประเด็นนี้มาพูดเนี่ยก็คือที่เข้าใจว่าบริการ เป็นขายตัวหรือใช้ อืม

เราก็ยังติดต่อมาบ้างเพราะว่าเป็นเพื่อนกันแฟนใหม่ของเขาก็เลยไม่พอใจ เขาก็เลยเอาข้อมูลของเราเนี่ยทั้งเบอร์จริงอีเมลรูปต่างๆเนี่ยลงไปโพสต์ในเว็บพวกขายบริการพวกนี้ อ่าฮะ อ่าใช่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ไม่เข้าใจว่าเอ้ยเมลมันเข้าวันหนึ่งเป็นร้อยฉบับ เท่าไหร่สนใจครับอะไรออืม เหมือนโดน แกล้ง ค่ะ อืม ย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่าใช่ค่ะเพราะ มันคือข้อมูลจริง ก็ติดต่อถึงเราเลยอะ อือหือ จนสุดท้ายเราก็เลยสืบจาก แล้วคนก็พยายามจะมาติดต่อ อืม ค่ะ ค่ะ จนสุดท้าย
เขาว่าเอ๊ะเอามาจากไหนหรอคะอะไรเงี้ยก็หลอกคุยไปเราก็รู้ว่าอ๋อโหมันมีหลายเว็บมากเรา ก็เลยไปแจ้งความพอเราแจ้งความปุ๊บเราก็รู้แหละเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครว่าใครจะเป็นคนทำเรื่องอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็หลอกหลอกถามไปจนเขายอมรับพอเขายอมรับมาเราก็อ่ามีลงบันทึกประจำวันมีการแจ้งความมีหมายศาลไปเรียกเขามาคุยค่ะ อืม

เราก็ไม่สบายใจกับตรงนี้แล้วล่ะว่าเอ๊ะทำไมเขาอย่างนี้ล่ะ
พอจะเห็นภาพค่ะคุณแม่พอจะเห็นภาพแล้ว
เรื่องของความสัมพันธ์นะที่เราคุยกันมาเริ่มต้นนะคะ
ทีนี้มาดูที่เป็นประเด็นข่าวในโลกโซเทียลที่มีการโพสต์ว่า
ตัวพ่อเนี่ยให้ตำรวจไปที่โรงเรียนของลูก
แล้วก็ไปรับตัวลูกออกไปไม่ยอมบอกคุณแม่คุณแม่เล่าตรงนี้หน่อย
เอ่อ เรื่องของเรื่องอย่างที่บอกนะคะ หลังจากทำสัญญา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาปุ๊บ
มันยังมีการโพสต์ดักกันอยู่ เราก็เลยส่งข้อความไปว่า
โอเคเราไม่ไหวแล้วอันนี้มันสุดจะทนแล้วต่อไปคุณไม่ต้องมารับลูก
เราจะขอส่งเสียลูกเองทั้งไอ้เงินห้าหมื่นของคุณเนี่ยมันเยอะมาก
สำหรับการเลี้ยงดูบุตรสองคนเราไม่ต้องทำมาหากินมาเกาะลูกกิน
ใช้เงินพ่อแม่คนอื่นเราก็เลยพอไม่ต้องส่ง
เดี๋ยวขอดูแลลูกเองแล้วไม่ต้องมารับ
หลังจากวันนั้นเนี่ยเราส่งไปปุ๊บไม่มีการตอบรับใด
แต่อีกวันหนึ่งเนี่ยตอนเที่ยงเขามาโรงเรียน
โรงเรียนก็โทรเรียกเราว่าคุณพ่อมารับเพราะก่อน
เพราะตอนเช้าตอนเราไปส่งลูกเนี่ยค่ะ
เราก็บอกเขาแล้วบอกว่าเอ่อต่อไปคุณไม่ต้องมาเอ่อ
ถ้าใครจะมารับเนี่ยต้องคุณแม่อนุญาต
เราเราไม่อนุญาตให้ใครมารับนอกจากเราแล้วก็ญาติของฝั่งแม่อะไรอย่างเงี้ย
ทางเรียนก็คงแจ้งไปคุณพ่อก็เลยมาตอนเที่ยง
แล้วโรงเรียนก็เลยเรียกเรากลับเข้ามาคุย
พอคุยวันนั้นเนี่ยไอ้สัญญาฉบับที่เราไปทำเนี่ย
ก็คือเป็นคำสั่งสาร เพราะว่าในหัวกระดาษเนี่ย ค่ะ
มันเขียนว่าทำที่สารพระขนง
จริงแล้วโรงเรียนเข้าใจผิดใช่ไหมคะคุณทนาย
ครับจริงแล้วทางโรงเรียนเข้าใจผิดครับ
บันทึกข้อตกลงเนี่ยก็เป็นสัญญาฉบับหนึ่ง เท่านั้นแหละครับ ค่ะ
เพียงแต่ทำที่ศาลพระโขนงนะครับสัญญาดังกล่าวทำที่ไหนก็ได้ครับ
แต่ทางฝ่ายผู้ชายเขาบอกว่าเหมือนกับแม่เต็มใจให้ลูกไปกับทางพ่อนะคะ
อ่าค่ะ ก็หลังจากครั้งนี้ใช่ไหมคะ
วันที่เก้าเนี่ยที่ที่เขาพาตำรวจมา
เราเห็นเขามีตำรวจมาด้วยแล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้ยินยอมที่จะให้เขาไป
ยังไงทางโรงเรียนก็ต้องให้ไปกับทางนี้
ตอนนั้นเราก็สู้แล้วเราก็บอกไม่ได้อะไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์
แล้วก็ให้ทางทนายโทรคุย
ทางทนายโทรไปยังไงคะ เอ่อทางทาง
อันนี้คือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีความรู้ทางกฎหมายเลยค่ะ

โอเคงั้นเราก็สู้ไม่ได้อะเราก็ปล่อยไป
ไม่อยากไม่อยากไปทะเลาะต่อหน้าผู้ปกครองและเด็ก
แล้วก็ลูกเราให้ให้ต้องอับอายคนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
ทนายค่ะอันนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ

บางทีที่โรงเรียนไม่รู้บางทีอาจจะมีครอบครัวไหนที่มีปัญหาในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ย
โรงเรียนก็เข้าใจว่าสัญญาที่ทำระหว่างกันแบบนี้มันสามารถใช้ได้
ไม่งั้นอยู่ดีแม่ไปรับลูกพ่อไปรับลูกโดยไม่บอกอีกฝ่ายนึงอย่างนี้

ศาลมีที่เขตอำนาจศาลที่ตั้งอยู่นะครับ ตามขั้นตอนของกฎหมาย ค่ะ
แล้วให้สารท่านวินิจฉัยคดีมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง
คู่สัญญาด้วยกันระหว่างโจทก์กับจำเลยนะครับ ครับ อืม ค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพัก
กันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อประเด็น
เรื่องของตำรวจที่ไปโรงเรียนเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปถาม
ตำรวจด้วยนะว่าคุณมีอำนาจหน้าที่อะไรที่ไปโรงเรียนแล้วก็
รับลูกของเขามานะคะแล้วก็มีประเด็นที่ทีมข่าวพยายามที่จะ
โทรศัพท์ไปถามฝ่ายคุณพ่อนะคะพยายามโทรศัพท์ไปถามเขา
ไม่ตอบอะไรแต่ตัวไฮโซตัมเนี่ยเขาก็ตอบมาเดี๋ยวช่วงหน้า
กลับมาฟังว่าเขาตอบว่าอะไรตัวพี่สาวของคุณพ่อนะคะเขา

ลูกนะคะฝ่ายชายคือไฮโซชื่อดังค่ะฝ่ายหญิงตัวคุณแม่อยู่
กับเราในรายการพร้อมทนายความนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราคุย
ค้างกันไว้ถึงประเด็นไฮไลท์เลย ที่ทางคุณพ่อให้ตำรวจไปที่
โรงเรียนแล้วก็พาตัวลูกออกไปในโลกโซเชียลก็ถามถึงตำรวจ
ไปเกี่ยวได้ยังไงอยู่ดีจะไปรับลูกของเขาได้ยังไงทีม
ข่าวของเราเนี่ยไปถามผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทอง
หลางนะคะเพื่อให้ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นลองไปฟังเสียง

ไม่ใช่ว่าตำรวจไปกับฝ่ายชายคือคือมันเป็นเคสที่ที่ตำรวจเอง
ได้รับการแจ้งมาร้องขอมา
ว่าให้ไปดูว่าป้องกันเหตุ

ตำรวจต้องรีบไปครับไม่ไปไม่ได้ฮะ
ตำรวจตรงไหนเราทำได้เราก็พยายามจะทำนะฮะ

ในหลักของกฎหมายเราคงพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
แต่โดยหลักการเราก็คงจะพยายามที่จะให้
ครอบครัวนะฮะตกลงกันได้ด้วยดี
ตำรวจคงไม่มีเหตุหรือไม่มีเจตนาที่ไปซ้ำเติม
ไปทำอะไรให้ครอบครัวเขายุ่งยากเพิ่มเติมมากกว่า

ซึ่งเขาคงจะต้องผมมองว่าเป็นเรื่องที่
ก็คงจะมีการเจรจาไม่ไม่เจรจามามาเจรจาในชั้นตำรวจ
เขาอาจจะต้องไปจบในชั้นศาลกันใช่ไหมฮะ

แต่ถ้าอยากจะจบด้วยกันในโดยง่ายในชั้นตำรวจ

ในกลางที่จะให้ให้เขาสามารถตกลงกันได้
ยังไงก็เด็กซึ่งเป็นลูก
ซึ่งได้ผลกระทบโดยตรงเราก็ตระหนักดี
อยากให้จบกันด้วยความเรียบร้อยแล้วก็โดยโดยง่ายสะดวกนะฮะ
นี่แหละค่ะก็เป็นคำชี้แจงของตำรวจ
แต่อยากจะให้คุณแม่เล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อย
วันที่ตำรวจเข้าไปที่โรงเรียนนะ
เห็นบอกว่าคุณแม่ก็วิ่งตาม

อีกวันหนึ่งที่คุณพ่อมารับลูกไป ยี่สิบสาม

ก็คือหลังจากที่เราก็เคยแจ้งเขาไปแล้วว่าเราไม่ให้
แล้วเราก็รู้ว่าเดี๋ยวพฤหัสนี้ก็ต้องมีการแย่งลูกกันอีก

เราก็เลยแจ้งหนังสือไปทางโรงเรียนก่อนให้โรงเรียนเข้าใจก่อนว่าเนี่ย

เรามีสิทธิ์เราอย่างนี้ชี้แจงไปเป็นหนังสือ
เราส่งหนังสือไปตั้งแต่วันจันทร์อังคาร

เราก็เลยไม่รู้แล้วอะวันนี้วันพฤหัสแล้ว

ทันที พอมาถึงปุ๊บอืม

จะสามประตูประตูแรกประตูกลางประตูหลัง

เราเห็นรถคุณพ่อมาทั้งครอบครัวเลย
ปู่ย่าป้าเปิ้ม

หันไปเห็นอ้าวมีเหมือนผู้ช่วยสอนอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่สาวเราที่ไปด้วยกันก็เดินตามไปว่าเขาจะเอากระเป๋าเด็กไปไหน
คิดว่าจะเอาไปทาง สนามเด็กเล่น
คิดว่าจะพาเด็กไปรอที่นู่นก่อนรอให้พ่อแม่คุยกันเจรจากัน

เดินในสนามเด็กเล่นไปเดินเดินเดินไปสุดท้ายจะจะออกประตูกลางอยู่แล้ว

เราก็คิดว่า ไปแล้วลูกเรา

ในห้องไม่อยู่ทั้งที่เรารออยู่หน้าประตูห้อง

ก็ถอดรองเท้าแล้วก็วิ่ง วิ่ง
ตามวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามพอถึงปุ๊บ
ก็ถามเขาว่าจะเอาจริงไปไหนคะเอากระเป๋าไปไหน
คะลูกไปไหนคะเขาก็ไม่มีคำตอบให้เขาก็ยิ้มยิ้มบ่ายเวียงแล้วเขาก็ จนเราแบบลูกไปไหน
คะคือเราถามถึงลูกเราค่ะก็ตอบมาสิคะว่าลูกเราอยู่ไหนจะเอาลูกเราไปไหนแล้วกระเป๋าลูกเราเนี่ยจะเอาไปไหน และจากวันนั้นจน
ถึงวันนี้ อืม ยังค่ะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราจับเขาได้แล้วเนี่ยเขาก็เดิน

ครูใหญ่ของอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดประตู แล้วก็ โอเคอย่างน้อยลูกก็ยังต้องอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีเอกสารฉบับหนึ่งออกมาจากทางโรงเรียนบอกว่า ขอให้คุณพ่อแม่เนี่ยเซ็น ว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะ ส่งเด็กที่หน้าโรงเรียนแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่พร้อมกันหลังอืม อืม อืม จากนั้นเขาจะไม่รับผิดชอบ โรงเรียนทำแบบนี้ได้เหรอคะคุณทนายได้ไหมคะ เออไม่ได้ครับเอ่อเอ่อเมื่อ
นักเรียนเนี่ยฮะอยู่ในความปกครองของโรงเรียนเนี่ยนะครับนะครับโรงเรียนก็ต้องจัดการดูแลนะครับ มอบให้แก่ ผู้ปกครองนะครับ ค่ะ จะมาเซ็นเป็นเอกสารว่าต่อไปนี้โรงเรียนจะไม่รับผิดชอบนะให้พ่อแม่มารับด้วยกันลงนามด้วยกันอย่างนี้ ก็ไม่ ได้เหรอคะ อืมไม่ได้ครับไม่ ได้ไม่ ได้ครับ จะต้อง ดูแลส่งมอบเด็กให้แก่ผู้ปกครองอย่างปลอดภัยนะครับจะ ปัดความค่ะ

เดี๋ยวไปรอที่ที่นี่ แล้ว ส่งลูกคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็คุยกันด้วยดีอะค่ะ ตอนนั้นคือเหมือนเขาก็ยอมทุกอย่างยอมหมดเลยอะแล้วก็โอเค เป็นไปตามนี้เขาก็ยังพูดกับครูใหญ่ เราก็ให้เขาพูดกับครูใหญ่ของแผนกอนุบาลว่า คุยให้รู้เรื่องบอกว่าต่อไปนี้เราไม่อนุญาตให้ใครมารับนอกจากแม่ นอกจากว่าจะได้รับความยินยอมจากแม่ เราให้เจอได้มาหาได้ ค่ะ
แต่เราไม่ให้ไปค้างไม่ให้รับไป ค้าง อืม แต่สุดท้ายก็ยอมให้เขาไปกินข้าว ยอมให้ลูกไป กินข้าวใช่ค่ะ เรายอมให้ลูกไปกินข้าวแล้ว ทางโรงเรียนก็ขอให้เราเซ็นไอ้อันนั้นนะคะเรา ก็โอเคก็คุยตกลงกันแล้วก็ ไม่มีปัญหาเราก็เซ็นไป ก็รับรับลูกมา แล้วเขาทางโรงเรียนก็ขอถ่ายรูปสามคนพ่อแม่ลูกอะเรา ก็ถ่าย อืม ค่ะ อืม อืม
เพื่อเราก็เข้าใจว่าเพื่อความสบายใจของเขาเขา ก็ถ่ายรูปไว้พอถ่ายรูปปุ๊บ ลูกค่ะ เราบอกว่าอ่างั้นเดี๋ยวน้องตีนไปทานข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่ไปรอรับอะไร ค่ะ
เราก็เลยจูงมือพาเขาไปส่งขึ้นรถ โดยที่เราไม่รู้เลยนะ วันสุดท้ายเราเจอลูก

พอลูกขึ้นรถปุ๊บเราก็รอถึงทุ่มครึ่งไปรอตามที่บอก
เขาส่งข้อความกลับมาว่าไม่ต้องไปรับลูกแล้วนะ

แล้วเขาก็ส่งรูปภาพอะค่ะว่าเป็นเอกสารคำฟ้อง
ซึ่งสารยังไม่รับฟ้องอะไรเลยเอามาเอามา ส่งมาว่าเนี่ย เหมือนขู่หรืออะไรอะคะ
ว่าเขาจะมีสิทธิ์รับรองแต่เพียงผู้เดียวอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นไม่ได้
มันไม่ได้แสดงถึงอำนาจที่เขาจะมีมาเอาลูกเราไปได้เลยอะ มันไม่เกี่ยวกันเลยอะ
วันที่ที่เห็นเป็นคนจูงลูกไปให้คุณพ่อนะให้เขาผัด
ตามคลิปที่เราลงเลยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าวันนั้น มันจะเป็นแบบนี้
จะมีแม่คนไหนเดินไปส่งเหรอคะ เราเต็มใจเราคิดว่าทุกอย่างมันจะจบได้ด้วยดี
เราพยายามติดต่อทางผู้ชาย ติดต่อไม่ได้เลย โทรศัพท์ไป

วันศุกร์เราก็เลยไปเฉง้อดูเผื่อลูกจะมาโรงเรียนไปรอก็ไม่มา
ถามโรงเรียนว่าโรงเรียนโทรไปใช่ไหมเขาเขาขาดหรือเขาลาหรือเขาอะไรคะ
อย่างน้อยเราอยากรู้ก็บอกว่าติดต่อไม่ได้ค่ะ
วันอาทิตย์ที่เราเคยตกลงกันว่าเราจะได้รับเราก็คาดหวังว่าเราจะได้รับ
แล้วก็ส่งไปบอกเขาให้แล้วว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ สิบโมงไปรับลูกนะ
เขาก็ไม่ตอบอะไรเราก็ไปถึงหน้าบ้านยำก็ไม่เปิดประตูให้
บอกว่าเขาสั่งไว้ไม่ให้เข้าครับ
คุณแม่ไปยืนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเขา เขาไม่เปิดประตูให้ หน้าบ้าน
ยามมันเดินออกมาบอก ไม่ให้เข้าครับเขาไม่ให้เข้าเขาสั่งไว้
ไม่มีโอกาสได้ยินเสียงลูกเลย
ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกหลังจากวันที่ส่งเขาขึ้นรถไปกินข้าวกับพ่อ
เห็นค่ะต้องไปดูรูปจาก จากจากเฟซของคนอื่น เห็นจากรูป ถ่าย

ว่าลูกเราเนี่ยก็อยู่ในนี้เราก็รู้ว่าลูกเราก็อยู่ในนี้อยู่กับเขา
แต่เราเข้าไปหาลูกไม่ได้เราเจอลูกไม่ได้เราติดต่อลูกไม่ได้
วันจันทร์ลูกก็ไม่ไปโรงเรียนอังคารลูกก็ไม่ไปโรงเรียน

ตัวพี่สาวของตัวพ่อนะคะไฮโซตัมเนี่ย
คุณวิชุดาลีนุตพงศ์ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์
เธอก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ

ไม่อยากจะให้ข่าวนี้กระทบกับตัวเด็กไปมากกว่านี้
เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้เสพสื่ออย่างมีสติ
ถ้าตัวน้องชายของเขาทำอะไรผิดจริง
ก็คงไม่นอนกอดกับหลานอยู่แบบนี้
อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ย ฟังข้อมูลทั้งสองฝ่าย
ไม่อยากจะให้กระทบกับตัวเด็ก
คุณแม่ พอเป็นข่าวมาอย่างนี้เนี่ยค่ะ
คุณแม่ได้คุยกับตัวไฮโซต่ำไหม

ก็ไม่ค่ะก็ อืม
พูดอย่างนี้ระหว่างที่ไปรับลูกทุกวันอาทิตย
ที่จะไปรับเราไปรับลูกเนี่ยค่ะเราต้องไปรับลูกเนี่ย
ก็เคยถึงขนาดที่มีการชี้หน้าด่าเรา
ชี้หน้าด่าเราเลยค่ะที่ลูกเรายืนอยู่ข้างเนี่ย
สิ่งที่คุณแม่ต้องการที่สุดตอนนี้คือ
ทำยังไงก็ได้ให้เจอลูกให้ได้เร็วที่สุด

จะทำยังไงถึงจะได้ลูกคืนคะคุณทนายคะครับ
ตาม กฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ
เขาก็มีขั้นตอนของเขานะครับ
กฎหมายต้องไปยื่นคำร้องนะฮะ
ยื่นคำร้องเขาเรียกว่ายื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ
ที่ศาลเยาวชนกลางนะครับ
เพื่อสารให้เพื่อขออำนาจศาลเนี่ยนะ

ซึ่งคุณปอเนี่ยน้องปอเนี่ยเขาเป็น
เป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
เขามีสิทธิ์ที่จะปกครองบุตร

เราก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลคุ้มครอง

ต่อศาลเยาวชนกลางและครอบครัววันนี้นะครับ

สารท่านก็กรุณารับคำร้องนะครับ

และจะนัดไต่สวนอีกทีวันที่ สิบหก
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ ครับ ค่ะ แล้วตอนนี้ เป็นห่วงความรู้สึกลูกไหมคะว่า ลูกเขาจะรู้สึกยังไง พอเป็น แบบนี้ค่ะคือ ตัวคุณแม่

พ่อเองเขาก็อยากจะอยู่กับลูกแล้วมันกลายเป็น
เป็นเรื่องแบบนี้ค่ะคุณแม่ ห่วงความรู้สึกลูกไหมเราห่วงอยู่แล้วอะค่ะ
ห่วงตั้งแต่แรกที่ที่เราพยายามประคับประคองครอบครัวมาเพราะเราห่วงความรู้สึกลูกอะค่ะ
คือคนเป็นแม่ค่ะเราทำอะไรเราคิดถึงลูกอันดับแรกอยู่แล้ว
ครั้งแรกที่เราปล่อยให้เขาเอาลูกไปก็เพราะว่าเราห่วงไม่อยากให้ลูกเราเนี่ย
ต้องเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ครอบครัวคนอื่นผู้ปกครองคนอื่นก็จะมองลูกเรายังไง อืม
สี่ขวบ สี่ขวบค่ะเราก็พยายามที่จะแบบ ให้เรื่องมันมัน
ไล่รับผลกระทบกับเด็กน้อยที่สุดแล้วแต่อย่างนี้ค่ะลูกไม่ไปโรงเรียนแล้วสี่วัน
ลูกคนเล็กยังอยู่กับคุณแม่ ถามถึงพี่สาวไหมคะ อยู่ค่ะ เขาเขาชอบ
เขาชอบเล่นกับพี่ค่ะพี่ก็หยิบของเล่นอันไหนเขาก็จะเอาอันนั้นอะ
ไม่ได้เจอกันหลายวัน เขาถามคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
เขายังพูดไม่ได้ค่ะแต่ว่าบางทีเขาก็ชอบแบบ
ตะโกนเรียกตรงบันไดอย่างเงี้ยปี้ปี้อะไรอย่างเงี้ยเขายังพูดไม่ ชัดเลยอืม

หลังจากนี้ไป จะเดินหน้ายังไงต่อคะพรุ่งนี้ทางทนายความ
ครับ ค่ะ จะเดินหน้ายังไงต่อคะ เอ่อทางเอ่อพรุ่งนี้นะครับ
เราได้หลังจากที่วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ มีนาเนี่ยนะครับ ทางน้องปอเนี่ย ค่ะ
ได้ไปขอรับบุตรปรากฏว่ารับบุตรที่บ้านของทางอีกฝ่ายหนึ่ง
ฝ่ายชายนะฝ่ายชายไม่ไม่ไม่ไม่ยอมให้บุตรมานะครับ ค่ะ
ทางเรา ทางคุณปอเนี่ยได้รับมอบอำนาจจากคุณปอเนี่ยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว จ้ะท่านเจ้าพนักงานสอบสวนกรุณารับไว้เป็น ค่ะ
คดีแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการสอบสวนนะครับพรุ่งนี้เอ่ออืมค่ะ
ทางทนายความนะครับพร้อมด้วยน้องปอเนี่ย
ก็จะไปสอบสอบสอบถามความคืบหน้าของคดีดังกล่าวที่สอนสนปทุมวันครับ
ถ้าทางฝ่ายชายเขาดูรายการอยู่นะคะ
หรือว่าทางครอบครัวของฝ่ายชายเขาดูรายการอยู่เนี่ย
ตัวคุณปออยากจะบอกอะไรเขาคะ
ถ้าดูอยู่ค่ะคงอยากบอกคนเป็นพ่อค่ะ
ว่า แน่ใจจริงๆเหรอ
ว่าเอาลูกไปอยู่กับคนที่ไม่ใช่แม่แท้ๆมันดีกว่า

ว่าถ้า เขาเคยอาบน้ำตั้งแต่เกิดมา
เขาอาบน้ำให้ลูกกี่ครั้งเขาเคยล้างก้นให้ลูกกี่ครั้ง
เข้าไปเนี่ย เขาไปนอนกอดลูกนอนกล่อมลูก
นอนเล่านิทานให้ลูกฟังเขาทำเองเหรอ?

แล้วมันดีกว่าคนเป็นแม่หรือไง

เขาเห็นอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อเลี้ยงลูกแบบไหน
ที่เขาทำเนี่ยมัน

ว่าไม่มีความสามารถในการเลี้ยงลูกจริงเหรอ?

เขารู้ดีที่สุดรู้ดีแก่ใจคนเดียว

ชีวิตครอบครัวมันพังมาขนาดนี้

ปอขอได้ไหมปอขอแค่ลูกปอคืน

ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องเอาของลูกคืน
แล้วถ้าจะให้ปอรอถึงวันที่สิบหกพฤษภา

ก็ คงไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้นะคะ

ให้กำลังใจคุณปอเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมข่าวของเราไปด้วยนะคะ

ประเด็นนี้ว่าจะมีความคืบหน้ายังไงนะคะ